พื่อนๆมาบ้างไหม เพื่อนๆนี่ยังไม่ได้ชวน

คนจ้องจะด่าก่อนแต่บางทีอะใจเราอะคือเราไปให้กำลังใจเขา
เราก็เลยว่าเอออยู่นิ่งดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีประเด็น
ก็มีทักไปให้กำลังใจทักไปคุยโทรไปคุยมีไหมพี่?
เขาไปคุยไม่ฮะมีไปให้กำลังใจหมายถึงว่าเราก็โพสต์ผ่านหน้าเฟซเราอย่างเงี้ย
ว่ามีอะไรให้นึกถึงเราไอ้นึกถึงเรานี่ไม่ได้หมายถึงว่ามากับเรานะ
นึกถึงเราคือเราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เหมือนทำสองนิ้วสู้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรา แล้วก็ไปกดไลก์ให้กำลังใจเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้ไปคุยอะไร
คือยังไม่มีเพื่อนสสที่แบบมามาคุยกันใช่ไหมว่า
ไม่ครับคืออย่าง นี้คือ มันช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่า ไป ปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือทุกคนเขาก็ต้องการกำลังใจที่ดีถูกไหมฮะ
ช่วงนี้เขาก็ต้องคิดแล้วว่าจะเอายังไงต่อแต่
คิดว่าเขามีแผนสำรองไว้อยู่แล้ว ว่าจะต้องไปที่ไหนอะไรยังไงเงี้ย

นะฮะก็คงต้องเร่งตรงนั้นเราก็ไม่ไปก้าวล่วง
ก็ตามหน้าที่ต่างคนต่างหน้าที่ ครับแต่ในความเป็นเพื่อนเราก็คือเป็นเพื่อนกัน
คือไปไปพรรคไหนก็ได้ไปสีไหนก็ได้แต่อย่าสีนวลเนี่ยมีมีความ
ท่านนะครับ พี่ๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราไป
ผู้ทรงเกียรติที่รักที่เคารพ
แล้วก็ผู้ที่มี ส่วน ร่วมทุกๆ ท่านนะครับ บอกคำเดียวว่าสงสาร เอ็นดูแล้วก็
ก็ อย่างที่ได้ ทราบกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยขอให้กำลังใจเพื่อนทุกคน
เรามีงานสัมมนาที่มีความ สำคัญ ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกัน
ต่อเสถียรภาพของรัฐบาลในอนาคต
ทั้งอันใกล้อันไกลนี้ และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ